ไปกันที่กาลสินหน่อยคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
ประมาณสองทุ่ม ไฟไหม้ที่ร้านทองกลางเมืองซึ่งเป็นของอดีตนายกเทศมนตรีนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนติดค้างอยู่ข้างในด้วยนะคะสามคนนะคะ ช่วยออกมาได้หนึ่งคนอีกสองคนเสียชีวิตค่ะโอ้โหเป็นเรื่องเศร้าสลดที่เกิดครับ ครับ
ตอนสองทุ่มนะคะของเมื่อคืน
ไฟไหม้ร้านทองลิ้มเคียนฮวดสาม
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเทศบาล ยี่สิบสาม ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เลยค่ะ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นแล้วก็เป็นบ้านด้วยนะคะ
บ้านของนายวิชิตแสงโสภาพันธ์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองกาลสิน
เปิดเป็นร้านทองมากว่าสี่สิบปีแล้วค่ะ
คนติดค้างอยู่ข้างในนะคะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นเนี่ยค่ะ
เราจะเห็นว่ารถดับเพลิงก็ไปนะคะนักดับเพลิงเนี่ยเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในแต่ก็ยาก
เพราะว่าด้วยความที่เป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยตึกมันก็สูงและแคบ
มีกรงเหล็กของระบบความปลอดภัยด้วยนะคะก็ต้องใช้โดรนกู้ภัยตรวจจับความร้อน
มาช่วยสแกนหาพิกัดกลุ่มไฟในตัวอาคารหาตำแหน่งคนที่ติดอยู่ในตัวอาคารสามรายด้วยกัน
เมื่อกี้จะเห็นการทำงานของโดรนจะตรวจจับความร้อนต้องใช้ตัวนี้นะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ช่วยนายวิชิตออกมาได้นะคะแต่อยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสทีเดียวค่ะ
ติดอยู่สามคนช่วยมาได้หนึ่งคนเมื่อเช้านี้ตอนเก้าโมงเช้านะคะ
พนักงานสอบสวนกับพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปลั๊กไฟนะคะ
เสียบเปิดไฟประจำโต๊ะไหว้บรรพบุรุษในร้านทองค่ะตรงชั้นหนึ่งมันเกิดลัดวงจรขึ้นมา
แล้วก็ลามไปชั้นสองชั้นสามซึ่งเป็นจุดที่พบผู้เสียชีวิตนะคะ
สภาพตึกรายงานบอกว่าไม่เสียหายมากนักแต่ว่าเข้าของเครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยถูกไฟไหม้
ก็เดี๋ยวต้องมาตรวจสอบเรื่องความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารต่อไปนะคะ
เสียหายเท่าไหร่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการประเมินค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะคือนางสมพิษแสงโสภาพันธ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
นางสาวตีระนาแสงโสภาพันธ์อายุ สิบหก ปี
ส่วนนายวิชิตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองกาลสินเจ้าของบ้านนี้ก็บาดเจ็บสาหัส
และยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสินแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
นี่ระทึกกลางเมืองตอนสองทุ่มเลยนะคะ